ของอาจารย์เอกฝ่ามือพลังจิต
ฉันเชื่อว่าหลายคนก็คงจะเคยได้ยินเรื่องราวของอาจารย์เอกมาแล้วแหละ
ระยะหลังคนพูดถึงกันเยอะเลยนะคะ
ใช้ฝ่ามือใช้เท้านะไปตบไปสะกิด
รักษาอาการปวดเมื่อยหรือแม้กระทั่งหมอนรองกระดูกทับเส้นนะคะ
มีคนบอกว่าหายจริงแต่ว่าบางคนก็บอกไม่เชื่อ
วันนี้ก็เลยไปดูกันหน่อยค่ะไปพิสูจน์กันหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ
กับเนี่ยภาพที่เราเห็นเนี่ยนี่คือการรักษาของอาจารย์เอ๋นะ
คือบอกตบบางคนเนี่ย หลังจากที่เหมือนกับแบบเดินไม่ได้หรือขยับไม่ได้หาย
หลังก็จะมีข้อมูลในลักษณะแบบนี้ค่ะออกมาค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะ
อันนี้คือบัญชีของ เอ็กซ์ โหลกแดงโพสต์คลิปของอาจารย์เอก
เขาเรียกว่าฝ่ามือพลังจิตนะคะที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้คือ
เอาเท้าถีบรักษาผู้ป่วยที่มีปัญหาหมอนรองกระดูกทับเส้น แล้วก็หาย
คือในในในคลิปเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเป็นแบบนี้หมอกระดูกตกงานหมดประเทศนะคะในในโพสต์นี้นะคะ
ฝ่ามือพลังจิตอาจารย์เอกโพสต์คลิปเอามือตบหน้าอกคนป่วย
กว่าคนที่มารักษาที่วัดภูม่านฟ้าจังหวัดบุรีรำ
แต่ก็มีคนไม่เชื่อบอกว่าไม่พึ่งหมอรักษาหายจริงหรือ
แน่นอนมันก็ต้องมีคำถามเกิดขึ้นใช่ไหมคะ
ผู้สื่อข่าววันนี้ก็เลยไปที่โรงแรมสะสิจังหวัดนนทบุรี
นี่ตรงนี้ที่อาจารย์เอกมารักษาปรากฏโอ้โหคนมาจองคิวนัดมารักษาหลายราย
คนป่วยคนบาดเจ็บก็อยากหายนะคะ
หนึ่งในนั้นคือนางกาญจนาอายุเจ็ดสิบสี่ปีปวดข้างหลังจนถึงขา

อาจารย์เอกใช้เท้าถีบสะโพกทั้งสองข้างนวดหลังต้นขา
แล้วก็บอกลุกขึ้นเดินแล้วก็วิ่ง
แล้วก็นวดสองสามรอบหลังจากนั้นเนี่ยก็เอาเท้าเนี่ยเหยียบซ้ำ
นางกัญจนาเล่าบอกว่าตนเองเนี่ยปวดหลังและขายืนไม่ค่อยได้
เจ็บชาไปที่ขาตีขึ้นมาที่หัว
เป็นแบบนี้มาสิบสามปีแล้วหมอบอกเป็นกระดูกทับเส้นข้อที่สี่กับ
หลายโรงพยาบาลให้ผ่าตัดก็เลยตัดสินใจมารักษากับอาจารย์เอก
แล้วไปฟังหน่อยค่ะว่าหลังจากที่อาจารย์เอกรักษาให้แบบนี้เนี่ย

ว่าอาจารย์เอกเนี่ยรักษาคนมาเป็นพันเป็น คือเราจะติดตามตลอด อาการเป็นยังไงนะเดี๋ยวใหม่ที อาการ
มันปวดปวดข้างหลังเนี่ยล้าวลงขา เหมือนจะ
กระดูกทับเส้น กระดูกทับเส้นไม่ใช่เหมือนนะฮะใช่
คุณกัญจนาเนี่ยยืนยันบอกว่าไม่ใช่หน้าม้า
อันนี้คือเราไปลงไปสัมภาษณ์ลงไปทำข่าวตรงนี้เลยนะคะ

อาจารย์เอกคือนายกิรติสมคิดอายุห้าสิบสามปีบอกว่า
บำเพ็ญตนเป็นฤษีสามสิบปีนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมจนมีพลังจิตขั้นสูง
ใช้รักษาผู้ป่วยปวดหลังและกระดูกทับเส้นประสาทให้ดีขึ้นกว่าร้อยละเจ็ดสิบ
มารักษาเป็นหมื่นนะคนมารักษาเป็นหมื่น
ส่วนโรคความเสื่อมความดันเบาหวานและไขมัน
ใช้พลังจิตรักษาไม่ได้ก็ช่วยได้ระดับหนึ่งเท่านั้น
ศาสตร์ของอาจารย์เอกอาจารย์เอกบอกว่าเป็นศาสตร์แรกในโลก
ใช้พลังจิตขั้นสูงรักษาไม่ต้องพึ่งหมอ
เพราะการแพทย์แผนปัจจุบันไม่สามารถรักษาโรคเหล่านี้

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขบอกมารักษาอย่าอ้างถึงกฎหมายอย่างเดียว

อาจารย์ปฏิบัติมาเส้นทางนี้ไม่ได้ยึดถือกับเรื่องใครจะว่าจะด่า
ความเชื่อของคนมันบังคับไม่ได้
คนป่วยเท่านั้นแหละที่เขาอยากจะค้นหา
ไอ้พวกที่ปากดีนะอาจารย์ฝากเถอะ
เพื่ออยากจะช่วยคนในครอบครัวคุณเมื่อครอบครัวคุณเป็น
ตัวคุณเองเป็นเมื่อไหร่แล้วคุณจะนึกถึงคำพูดของคุณ
นี่คืออาจารย์คนที่พูดเนี่ยคือเกียรคีย์บอร์ดอะไรก็ว่าไป

แพทย์ชนนั่นศรีแก้วค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
วันนี้ก็ตอบโต้กลับค่ะบอกว่าการรักษาต้องเป็นไปตามกฎหมาย
ต้องไปดูว่าสิ่งที่ทำเนี่ยมีกฎหมายรองรับแล้วมีการประกอบวิชาชีพที่ถูกต้องหรือเปล่า
คุณหมอชนนั่นบอกว่าไม่ต้องท้าผมถ้าทำผิดกฎหมายผมส่งคนไปจับอยู่แล้ว
ผมมีหน้าที่ควบคุมดูแลไม่ให้ประชาชนได้รับผลกระทบจากการดูแลสุขภาพที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย
กรมสนับสนุนสุขภาพหรือสบสกำลังประสานสาธารณสุขจังหวัดตรวจสอบ
และเบื้องต้นก็พบว่าอาจารย์เอกไม่มีใบขออนุญาตประกอบโรคศิลปะ และไม่เคยขอขึ้นทะเบียนสถานพยาบาล
เช่นเดียวกับกรมการแพทย์แผนไทยก็ยืนยันว่าอาจารย์เอกไม่เคยขอขึ้นทะเบียนการแพทย์แผนไทย
และการรักษานั้นไม่เข้าข่ายตามศาสตร์แพทย์แผนไทย
ค่ะก็เป็นประเด็นนะทั้งสองฝั่งนะคะสำหรับคนที่เชื่อแล้วไปรักษา
แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็เรื่องของความถูกต้อง
คุณผู้ชมครับพูดถึงคนที่เคยไปรักษานะครับมีคุณย่าคุณย่าเสา
คุณย่าเสาเป็นย่าของน้องใบเตยซึ่งเป็นเด็กหญิงกระตันยูน้องอยู่อนุบาลสาม
แล้วปรากฏว่าก็เป็นข่าวไปเนี่ยนะฮะ ใช่เป็นอีกคนที่อาจารย์เอกนั้นคือใช้ฝ่ามือพลังจิตในการรักษาอาการตาบอดให้เนี่ยนะครับ ท่านนี้
เล่าให้ฟังบอกว่า อาการดีขึ้นเลยนะคุณผู้ชมฮะแค่สามวันจากนั้นเหมือนเดิม
ล่าสุดครับตาบอดสนิททั้งสองข้างแล้วนะครับ
ผู้สื่อข่าวเดินทางไปสอบถามครับคุณเสาอายุหกสิบแปดปีนะฮะเป็นย่าของน้องใบเตยเด็กหญิงชั้นอนุบาลสาม
เคยเป็นข่าวบอกว่าทำงานบ้านแทนคุณย่าตาบอด
แล้วก็อยู่กันเพียงแค่สองคนย่าหลานนะครับ
พอกลายเป็นข่าวก็คนบริจาคเงินช่วยเหลือได้เงินหลายล้านเลยหลายล้านบาทเลยนะ

ซึ่งคุณย่าเนี่ยเคยได้รับการรักษาจากอาจารย์เอกนะครับ

คุณย่าบอกว่าหลังการรักษายอมรับว่าอาการตาที่เห็นลางเนี่ยนะครับข้างขวาดีขึ้นครับ
แต่ว่าหลังจากผ่านไปได้สามวันปรากฏว่าอาการกลับมาเป็นเหมือนเดิม
ล่าสุดนั้นบอดสนิททั้งสองข้างนะครับ
ตอนนี้เชื่อคุณหมอที่โรงพยาบาลมากกว่าครับ
แต่ก็ยังไม่ลืมพระคุณของอาจารย์เอกที่อุตส่าห์เดินทางมารักษา
ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ผลก็ตามนะครับ
รู้ว่าดีขึ้นพอจะตกไปสามสี่วันไปธรรมดา

ตอนที่อาจารย์เอกเข้ามารักษาเนี่ยคือคือเขารักษายังไงครับ?
ก็เขามาลูกทำไปอย่างนี้ค่ะ

ทำก็ดีเนอะแต่สอง
สามวันไปเอ้าเหมือนเดิมอีก
เนี่ยคุณผู้ชมครับอาจารย์เอกชี้แจงนะนะครับ

จากที่มองไม่ค่อยเห็นมองไม่เห็นก็พอเห็นบ้างครับ
แล้วก็มีการแจ้งคุณย่าไปแล้วว่าช่วยได้แค่นี้แหละ
เพราะว่าค่าใช้จ่ายในการเดินทางมาหาเนี่ยหมดไปเกือบแสนนะครับ

ก็ให้คนช่วยพามาหาตนเองหน่อย
เดี๋ยวจะทำการรักษาให้ต่อเนื่องเลยคราวนี้
แล้วก็ได้บอกคุณย่าแล้วว่าถ้าไม่มาต่อเนื่องเนี่ย

เพราะว่ายังไม่เข้าสู่กระบวนการที่รักษาแบบเต็มรูปแบบครับพี่
นะครับอาจารย์เอกบอกด้วยว่าพร้อม พิสูจน์กับคุณย่า อีกครั้งตัวคุณเองเมื่อไหร่ แล้วคุณจะนึกถึงคำนี้

จะไม่ดันทุลังแล้วจะเลิกทุกอย่าง
แต่ว่าครั้งนี้คุณย่าพอจะมีเงินเดินทางมาหาก็ จากเงินบริจาคใช่ไหมครับ
เพราะฉะนั้นก็ เรียนเชิญไปหาอาจารย์เอกอันนี้อาจารย์เอกบอกนะ
อาจารย์เอกคือ ต้อง บอกต้องรักษา ต่อเนื่องเพราะคุณไม่ได้ป่วยแต่ คุณประม
แต่ว่าคุณย่าเสาก็บอกว่าตอนนี้ก็พึ่งจักษุแพทย์นะครับ

ค่ะ ก็เอาข้อมูลหลายๆส่วนนะคะรอบด้านมาให้คุณผู้ชมได้ดูกัน นะครับ
สำหรับประเด็นอาจารย์เอกซึ่งก็ร้อนแรงอยู่ในตอนนี้นะคะ